รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
หลังพี่อ้อยเข้าไปอ่านอีเมลด้วยตัวเองเลยนะคะ
อีเมลบางฉบับเนี่ยถึงขั้นบอกว่าพี่อ้อยคะเรื่องของหนูมันเล็กมากเลยอะค่ะ
เกรงใจเหมือนกันแต่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่รับฟังปัญหา

อ้อยว่าไม่มีเรื่องไหนเล็กเกินไปถ้ามันทำร้ายหัวใจเราได้เนอะ
มีอะไรอยากเล่าสู่กันฟังได้หมดเลย
คำที่พี่อ้อยใช้เสมอค่ะสุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้อง
ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหมแต่อย่างน้อยการที่มีใครสักคนหนึ่งที่รับฟังเราได้
เรื่องเศร้าแค่เล่าก็น่าจะเบาลงได้นะคะ
อ้อยอยากเป็นคนคนนั้นนะหรือถ้าบังเอิญใครก็ตามที
เจอเรื่องหนักเจอเรื่องใหญ่เจอเรื่องเล็ก
แต่รู้สึกว่ารับมือกับปัญหาของตัวเองได้นั่นแหละ
แต่อยากจะบอกใครสักคนว่าถึงวันนี้เราเข้มแข็งแล้ว
ยินดีเช่นเดียวกันนะคะเราบอกกันได้เสมอ
วันนี้เป็นคำถามความรักเรื่องหนึ่ง
ถึงได้บอกว่าไม่มีเรื่องไหนเล็กเกินไปถ้ามันทำร้ายหัวใจเราได้
เรื่องการแอบรักค่ะมีใครบ้างที่ในชีวิตไม่เคยแอบรัก
ส่วนใหญ่แล้วขั้นตอนแรกของความรักมักจะเป็นการแอบรักนั่นแหละลุ้น
ลุ้นว่าเอ๊ะแอบแล้วยังไงนะจะบอกดีหรือไม่บอกดี
เขาจะรู้สึกอย่างเดียวกันหรือเปล่าลองมาดูคำถามนี้ของน้องนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะวันนี้หนูมีเรื่องอยากมาปรึกษา
ตอนนี้เนี่ยหนูอายุยี่สิบแล้วเรียนอยู่ปีสามเข้าเรื่องเลยนะคะ
คือหนูแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งในมหาวิทยาลัยค่ะ
ปกติหนูก็เป็นคนร่าเริงและมั่นมากๆแต่กับพี่คนนี้
เป็นคนแรกที่ทำให้หนูแพ้ทางนี่แหละถึงได้บอกไงคะ
จะมีคนบางคนเท่านั้นที่เป็นจุดอ่อนของเรานะคะ
เจอเขาทีไรเสียอาการไปเลยค่ะหนูรู้จักพี่เขาเพราะเราเคยเรียนเซกเดียวกัน
เขาเป็นคนเงียบเฉยชาแต่น่ารักมากค่ะ
ตอนที่เราเรียนด้วยกันอาจารย์ให้จับกลุ่มกัน
บังเอิญหนูได้อยู่กลุ่มเดียวกันกับเขาหนูแอบกรี๊ดอยู่คนเดียวในใจ
มีวงเล็บด้วยนะฮ่าพอเราทำงานกลุ่มก็มีหลายกลุ่ม
หนูก็เลยแอบแอดไลน์ส่วนตัวเข้าไป ตอนแรกหนูไม่กล้าทักเขาไปนะคะ
ไว้เกือบอาทิตย์เพราะกลัวว่าถ้าทักไปแล้วเขาไม่ตอบ
หนูจะทำยังไง แต่สุดท้ายหนูก็ตัดสินใจเนียน
ทำเป็นทักไปปรึกษาเรื่องงานพอเขาตอบกลับมาหนูดีใจมากเลยค่ะ
หนูพยายามหาเรื่องทักไปถามโน่นถามนี่ถามนั่นเพื่อให้ได้คุยกับเขา
เขาก็ตอบนะคะแต่ส่วนใหญ่จะตอบกลับมาแค่สั้น
แบบว่าส่งสติ๊กเกอร์บ้างพิมพ์สั้นตอบมาบ้าง
พอจบคลาสนั้นหนูก็พยายามหาเรื่องชวนคุยต่อ
หนูเองรู้สึกว่าหนูลุกหนักมากจนบางทีแอบคิดว่า
หรือว่าพี่เขาจะรู้อยู่แล้วนะว่าหนูชอบเขา
แต่ถึงขนาดนั้นนะคะเขาก็ยังเฉยชา
ไม่มีทีท่าจะชวนหนูคุยก่อนเลย
ที่อยากขอคำปรึกษาพี่อ้อยเพราะจริงเนี่ย
พี่เขาปีสี่แล้วค่ะกำลังจะจบแล้ว
หนูคิดว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้คุยกับเขาแบบนี้
หนูควรจะทำยังไงอะคะให้เขารู้ว่าเราชอบเขาจริงจังนะ
ไม่ได้คิดแค่เล่นควรทำยังไงให้เขาคุยกับหนู
ให้เขารู้สึกดีกับหนูเหมือนที่หนูรู้สึกดีกับเขา
หนูควรเริ่มยังไงดีคะ อันนี้นี่มาให้พี่อ้อยสอนแนะนำวิธีการจีบเหรอคะ
แม่ พี่จะบอกให้นะหลายครั้งที่เวลาเราแอบรักใคร
ต่อให้ไม่บอกอะค่ะเขาอาจจะดูออกตั้งนานแล้วก็ได้นะ
อย่าลืมว่าคำพูดมันเป็นแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการสื่อสารเท่านั้น
ไหนจะสายตาไหนจะน้ำเสียงคือสิ่งที่ปิดกันไม่ได้
อย่างเวลาเราชอบใครอะค่ะ สายตาของเราอะจะแอบอ่อยโดยไม่รู้ตัว
และเช่นกันต่อให้มีคนอยู่ตรงนั้นเป็นร้อยคนนะคะในห้องเดียวกันนะ
พอเราเดินเข้าห้องปั๊บมองแป๊บเดียวทำไมไม่รู้เราก็จะเห็นว่า
คนที่เราชอบอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
มันเหมือนเป็นพลังงานที่ดึงดูดแล้วก็ดึงสายตาเราได้จริง
น้ำเสียงก็เช่นกันคุยกับคนอื่นใช้น้ำเสียงปกติ
แต่กับคนที่เรารู้สึกพิเศษเดี๋ยวเราก็จะใช้เสียงสองเสียงสาม
คือเสียงก็จะดูเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกัน
ถึงได้ยืนยันไงคะว่าต่อให้ไม่บอกเขาอาจจะดูออกแล้วหรือเปล่า
ยิ่งวิธีการไลน์หาต่อให้ใช้งานบังหน้าแค่ไหนนะคะ
เขาจะไม่สงสัยเลยค่ะว่าทำไมส่งมาบ่อยจัง

แต่อย่างหนึ่งพี่แค่ไม่อยากให้น้องออกตัวแรงเกินไป
เพราะในที่สุดนะคะรับรู้ไม่ได้แปลว่ารับรักเสมอไปนะ
การที่เขารู้ว่าน้องจริงจังนะไม่ได้คิดเล่น

ประเด็นสำคัญคือเขาล่ะรู้สึกอย่างเดียวกับเราหรือเปล่า

ไม่แน่นะก็อาจจะยิ่งกลัวเรามากขึ้นไปกว่าเดิมอีกก็ได้นะคะ
ก็เลยอยากให้น้องเผื่อใจคิดในมุมนี้ไว้บ้าง
บอกรักว่ายากแล้วตอนบอกไปแล้วเนี่ยยากกว่ามากนะคะ
เพราะไม่รู้ว่าต่อจากนั้นเราจะวางตัวต่อกันยังไง
คือถ้าเขารู้สึกแบบเดียวกันก็ดีไปอะค่ะ
แต่ถ้าไม่คิดเอาไว้ก่อนนะน้องจะรับไหวหรือเปล่า
ถ้าเกิดบังเอิญว่าเขาวางตัวไม่ถูก
อยู่ใกล้ก็กลัวจะให้ความหวังก็เลยพยายามทิ้งห่างเราไป
จนดูว่าเฮ้ยเราเคว้งเลยอะ
คือดูเผินอาจจะเหมือนรังเกียจก็ได้นะคะ
ซึ่งบางทีก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น
แค่เขาก็ไม่รู้ว่าจะวางตัวกับเรายังไงก็เลยทิ้งระยะห่างเอาไว้
กลัวว่าเดี๋ยวพอเรายิ่งเข้าใกล้เขามาก
และเขาปล่อยให้เราเข้าใกล้เขามากเกินไป
ยังไงเราก็คิดไปไกลกว่าเขาอยู่แล้วล่ะ

คนคิดมากกว่าเจ็บกว่าคนไม่คิดอะไร

ถ้ารู้แบบนี้นะพี่ชอบเขาในที่ของเราดีกว่า

ดีกว่าให้เขาวางตัวหมางเมินกับเราแบบนี้ก็มี

ถ้าบอกไปสิ่งที่ได้กลับมา
ไม่เป็นอย่างที่หวังจะยังไงล่ะ

แต่ก็ยังวางเราไว้เป็นน้อง

ไม่ให้เรารู้สึกแย่กับการไปสารภาพรักเขา
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนที่น้องชอบเนี่ย

น้องน่าจะรู้จักเขาได้ดีกว่าพี่

นึกถึงภาพที่แย่ที่สุดเอาไว้ก่อน

แค่ยอมรับความจริงข้อหนึ่งเถอะว่า

คือถ้าเรายอมรับความจริงแบบไม่มโนกันนะ
สิ่งหนึ่งเวลาที่น้องส่งข้อความอะไรไป

คือการรักษาระยะห่างของเขาหรือเปล่า

น้องถามว่าควรทำยังไง
ให้เขาชอบเราเหมือนที่เราชอบเขา
โอ้ถ้าพี่หาสูตรได้นะ
ต้องไม่มีคนอกหักในโลกใบนี้แล้วล่ะ
จริงแล้วเราต่างพยายามค้นหา

รักกันดีพอและพอดีกันค่ะ

ถึงได้เจอคนที่เรารักแต่เขาไม่รักเรา
หรือไปเจอคนที่เขามีใจให้กับเรา

มีบางคนค่ะคิดประโยคนี้เอาไว้ให้กำลังใจกันคือ
โลกมักจะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่มาให้เราก่อนเสมอ
แต่ก็อีกอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
แล้วเมื่อไหร่คนที่ใช่โลกจะเหวี่ยงมาล่ะ

เราถึงทำได้แค่ดูแลตัวเองให้ดีและมีความสุข
ให้ความสุขนั้นขึ้นอยู่กับเรา

ที่เราอยากแบ่งปันความสุขแล้วก็เฉลี่ยความทุกข์ไปด้วยกัน

และเขาไม่ชอบเราเขาก็ไม่ผิดเช่นเดียวกัน

แค่เรายังไม่พอดีต่อกันเท่านั้นเอง

พยายามแทบตายสุดท้ายก็ไม่ใช่

เพราะฉะนั้นอย่าถามว่าเราไม่ดีตรงไหน

แค่ยังไม่ตรงใจเท่านั้นเอง
เวลาเจอคนที่รักเขาแต่เขาไม่รักเราสักที
มันจะมีวลีติดปากอย่างหนึ่งคือ

เราไม่ดีใช่ไหมเขาถึงไม่มีใจให้สักที

แต่ใช่ว่าเป็นคนดีทุกคนแล้วเขาต้องรักนี่นา

ความรักก็ไม่ใช่รางวัลตอบแทนความดีเสมอไป

ส่งข้อความหรือแม้แต่คุยกับเขาก็ได้ค่ะ

พยายามเนียนเข้าไว้นะคะเอาเท่าที่ไหวนะ

ถ้าในใจเราคิดอะไร

แต่ถ้าใจเราไม่คิดอะไรมันจะพูดง่ายมาก
คราวนี้ไอ้ประโยคหยอดแบบนี้ค่ะ

ว่าเขามีปฏิกิริยาแบบไหนกับสิ่งที่เราหยอดไป

เป็นขั้นตอนที่มีความสุขที่สุดก็ได้นะ

ทำสิ่งดีให้เขาเราก็ชื่นใจ

ไม่แน่นะบางสิ่งก็ไม่ได้เหมือนที่เราคิดไว้

กดดันตัวเองเยอะเกินไปนะคะ

อย่างน้อยเวลาทำให้เรารู้ว่า
เราไม่ได้เข้าใจผิดคิดว่าชอบ
คือถ้ายังนานไปก็ยังชอบเขาอยู่ดี

เขานั้นอาจจะเป็นคนเคลื่อนไหว
แบบที่เราไม่ต้องเสียฟอร์มด้วย

ให้เขาคิดและรู้สึกอย่างเดียวกับน้องนะ

อันนี้เรื่องค่อนข้างใหญ่ทีเดียว

หรือเราควรต่างคนต่างไป

เชื่อว่าหลายคนเริ่มส่งเข้ามาตำหนิเลยแหละว่า

แต่เดี๋ยวลองไปดูเหตุผลที่ชัดเจนก่อนใน อี พี หน้านะคะ
ขอบคุณอีกครั้งกับทุกความไว้ใจนะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน

เจอกันคราวหน้าสวัสดีค่ะ
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน